เข้าไปเลือกก่อนว่าเพื่อนออกไม่เคยขาย หนึ่งหนึ่งศูนย์ไม่ได้หนึ่งศูนย์เก้า ได้อะใช่เหรอ
เอ้า
นี่ตัวอะไรเนี่ย
หรือว่าจะอยู่แม่ง
กินหมด
ได้เลยครับ